เดี๋ยวเราต่อด้วยเรื่องนี้กันดีกว่านะน้ำใจของคนบันเทิงนะคะ
ในช่วงนี้โควิด สิบเก้า บอกเลยว่าหลั่งไหลมาจากทุกที่ทุกทางเลย
โดยเฉพาะนี่เลยค่ะวงการตลกนะคะคุณบอลเชิญยิ้ม
ไลฟ์สดทุกคืนค่ะช่วงห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเป็นเวลาสามอาทิตย์แล้วค่ะ
โดยคุณบอลเชิญยิ้มนะฝากขอบคุณทุกคนเลยที่ส่งเงินมาสมทบค่ะ
ทั้งดารานักร้องอย่างอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะก็กำชับเลยนะ
ว่าอย่าทิ้งตลกด้วยกันนะบอลนี่นะคะ
ซึ่งพี่บอลค่ะก็แจ้งว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานะ
แล้วก็ทุกคนที่โอนให้นะเขาเนี่ยจดบันทึกเป็นหลักฐานทั้งหมดเลย
แล้วก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าไลฟ์สดแจกเงินถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นค่ะ
ขอบคุณทุกอาชีพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจ้าคุณท็อฟฟี่
หรือว่าจะเป็น โอ้โหเยอะมากนะครับที่ที่เห็นว่าเราทำจริง
เขาเห็นว่าเราทำจริงเขาอาจจะดูเรามาหลายวันแล้วผมว่า
แล้วเงินทุกบาททุกตังค์ผมไม่ได้ผมไม่ได้เก็บใส่กระเป๋าสักบาทผมซื้อบ้านใหม่ผมยังไม่กล้าลงเลย
กลัวอะไรป่ะผมกลัวดราม่า เออ กลัวกลัวจริงๆเดี๋ยวครับเนี่ยมึงเดี๋ยวก็มึงเอาเงินไปดูนี่เนี่ย ก่อนที่จะมีเรื่อง
ผมกลับว่าเดี๋ยวพอเนี่ย หมดหมดไม่เกินอาทิตย์นี้ไม่เกินอาทิตย์นี้ผมจะต้องหยุดละ
เพื่อเพื่อเพราะว่าผมเนี่ยคือตาเตอผมบวมแล้วก็คือแบบ
คือมีการคอมเมนต์ใต้ข้อความปุ๊บนะคะมีการสอบถามแล้วก็มีการโอนเงินเลยแบบนี้
ถูกต้องแล้วคือพี่บอลเขาจดแบบละเอียดนะ
ไม่ต้องกลัวเรื่องของการแบบว่าโกงหรืออะไรต่างเลย
ไว้ใจได้เลยนะคะเป็นการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันและกัน